ผมเริ่มไม่มั่นใจแล้วครับว่ามันจะปลอดภัยหรือเปล่า

ขายของอยู่ในตลาดสดอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคาม

ก็ไปตลาดใช่ไหมอยู่แต่ตลาดใช่ไหม

ชีวิตมันจะเอายังไงกันดีนะ อุ๋ยก๊อฟนะฮะ นั่นน่ะสิ ใส่ก็ไม่ปลอดภัย เก็บไว้บ้านก็ไม่ปลอดภัย นางทองใสอุทัยสาอายุ หกสิบ ปีครับ หรือที่ชาวบ้านเรียกว่าป้าทองใส
นะครับพาผู้สื่อข่าวไปดูที่บ้านเลยในตะบลหนองปริงอำเภอเมืองจังหวัดมหา
สารคามเจอหน้าต่างบ้านถูกคนร้ายงัดกรอนล็อกออกแล้วก็ปีนเหยียบโซฟาเข้าไป
ในตัวบ้านครับจากนั้นก็เข้าไปงัดประตูห้องนอนหรือค้นทรัพย์สินจนข้าวของกระจัดกระจายแล้วก็เอาเงินสดนะครับที่เก็บในกระเป๋าคุณเอ้ย แสนห้า แสนห้าแล้วก็สร้อยคอทองคำ ค่ะ โอ้โ ฮ โอ้โฮ
เนี่ยเขาทุกคนนะครับกว่าจะเก็บได้แต่ละบาท
นะครับตามจับกลุ่มคนร้ายให้ได้คิดว่าคนร้ายน่าจะอยู่ไม่ไกลและน่าจะเป็นวัยรุ่นแถวนี้แหละเพราะรู้ว่าตอนกลางวันป้าไม่อยู่บ้านไง อ่าเนี่ยฮะ ครับ

มีเพื่อนบ้านที่กำลังจูงวัวไปเลี้ยง
เล่าให้ฟังว่าป้าทองใสฉันเจอนะ
ไอ้วัยรุ่นมาจอดหน้าบ้านเธอ

ถามว่ามาทำอะไรวัยรุ่นมันบอกโซ่มอเตอร์ไซค์หลุดกำลังซ่อมอยู่นะครับ
แต่น่าสังเกตอย่างคือใส่ทั้งหมวกปิดบังใบหน้าปิดตาเอาไว้มิดชิดเลยนะฮะ
ดูไม่ออกว่าเป็นใคร ป้าทองใสเธอเป็นไงเอาลูกเขย ช่วยหน่อย
จ้างช่างมาติดกล้องวงจรปิดรอบบ้านเลยคราวนี้นะครับ
แล้วก็ให้ติดประตูเหล็กดัดอีกชั้นให้แน่นหนาแนะนำป้าทองใสนิดนึง
พอติดเหล็กดัดติดประตูเหล็กดัดหน้าต่างเหล็กดัดแล้วเนี่ยเรื่องของไฟไหม้เนี่ย
ติดรุ่นใหม่หน่อยนะบอกลูกเขยติดรุ่นใหม่หน่อย
ที่เวลาไฟไหม้แล้วมันมีที่เปิดฉุกเฉิน อ๋อเปิดได้จะได้หนีออกไปได้
ใช่นะฮะติดรุ่นใหม่หน่อยไหนให้ลูกเขยติดแล้วนะครับ
เพราะว่ากลัวว่าเดี๋ยวคนร้ายจะย้อนกลับมาอีกรอบหนึ่งคราวนี้เดี๋ยวจะยุ่งเดี๋ยวจะมาชิงทรัพย
จะมาทำร้ายป้าเพราะว่าป้าบอกไงมันเข้ามาขนาดนี้มันรู้หมดแล้วว่าลู่ทางในบ้านเป็นยังไง
นั่นน่ะสิ ดิฉันกำลังนึกถึงสมัยก่อนนะคะที่คนสมัยก่อนเขาเอาทรัพย์สินเนี่ยฝังดินเอาไว้
ใส่หายใช่ไหม ไปฝังดิน ใส่หายฝังดิน จะปลอดภัยไหมคุณ?
มันถึงขั้นต้องกลับไปฝังดินหรือว่ามันถึงขั้นจะต้องเราไปเช่าตู้เซฟธนาคารแล้วเหรอ
ดีกว่าไหมเออคุณผู้ชมถามความเห็นแล้วกัน